บุคลิกที่แบบคนมักจะขำๆเพราะความ น่ารักของคุณ อืม

ต้องการเหตุผลจริงจังผมก็จะคิดคิดเยอะมาก ในการตอบ มันไอช่วงเวลาระหว่างคิดนั้นผมไม่ได้สนใจว่าบุคลิกผมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบคนก็อาจจะแบบ ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ครับ อืม เอ อๆเข้าใจ

ระหว่างที่เป็นเด็ก เรารู้ว่าในมุมนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เออมันสนุกดีอะไรเงี้ย
แบบว่ากระแสมันโหนมันโยนไปทางไหนเราก็เป็นอย่างนั้นละ
ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นผมเลยไม่ได้รู้สึกอะไร
บางทีมันมีแบบว่าข้อมูลที่มันแบบว่าลึกๆอยู่ในนั้นเลยครับ
เราห้ามใครมองไม่ได้หรอก
เขาจะมองไงก็สนุกดีเราก็แค่สนุกของเรา
ที่คนเข้ามาแฉตอนเด็กๆทอยอาจจะเป็นเด็กที่ร่าเริงสนุกสนานมากกว่านี้
อันนี้เป็นการตลาดที่ เราเห็นนะฮะในวงการเป็นการตลาด อืม

มันไม่จริงอยู่แล้วผมว่า ผมก็เป็นอย่างเงี้ย คือ เราก็เป็นอย่างนั้นอะอ่า อืม
คือผมก็นั่งคิดนะตอนเด็กร่าเริง เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย เออ

เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นอาจจะมีพัฒนาการตามช่วงวัยหน่อย
นะ ไม่สนใจอืมแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็
คุณบอกคุณชอบมีข่าวร้ายๆเพราะคุณอยากจะตอบ

ก็แล้วแต่อารมณ์อะครับ Dark Side อะไรเงี้ย

แล้วแต่อารมณ์เลยก็ได้ผมได้หมด ถามถามก็ตอบได้ ได้หมดอ่า
เป็นคนดีไหมทอยทอยบอกทอยไม่ใช่คนดี

เรากล้าถามใครสักคนแล้วเขากล้าตอบว่าเป็นคนดีอันนี้น่าคิดกว่า
ท่องโซเชียลไหมครับทอย ดูคอมเมนต์ไหม

รู้ก็ไม่ใส่ใจด้วยทอยเป็นคนมองโลกในแง่ดีพี่พี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
ผมไม่ได้มองเลยเอาจริงๆอาจจะไม่ได้ใช่แค่มองโลกในแง่ดีอะผมไม่ได้มองเลย
ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรในสิ่งนี้

เพราะหลายคนเข้ามา ตอบคุณก็ไม่มีตัวตนเลยคิดว่า อืม
เออผมรู้สึกมันไม่ได้อะไรจากจากสิ่งนี้เท่าไหร่อะ
แบบว่า เออเราเอาเวลาไป เรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้เพลง เรียนรู้เทรนด์ปีนี้
สมมติเราเล่น บิตคอยน์
เอาเวลาไปศึกษาแบบ แนวทางของกราฟ แนวทางของแบบการตี trend line แบบนี้อะไรอย่างนี้

คุณเชียร์นะ อ่าไม่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องที่ไม่สมควรใส่ใจ

คุณคือนักร้องคนหนึ่งที่คนทั้งโลกนะโดยเฉพาะพี่อิจฉานะ

ลิซ่าปล่อยเพลง ผมก็เอ้ย ติดตาม เลยแชร์
ลง story อะไรเงี้ย

ก็แบบ แต่จริงๆเลล่าเคยเคยตอบครั้งนึงแล้วก็

อาจจะเป็นการร้องที่แบบน่ารักน่ารักไป แบบว่าอืม

อยากเจอตัวจริงไหม

ถ้าเจอก็คงไปไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับอยู่ไกลๆเออแต่ว่าเชียร์ตะโกนเชียร์เอา
นาคตหลังจากนี้พอทอยเห็นตัวเองอายุ สามสิบ เป็นในรูปแบบไหนบ้างครับ?
ก็คงลงทุนอย่างเดียวครับแบบว่าทำธุรกิจอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ
ถ้าวงการเพลงก็อาจจะย้ายไปอยู่ข้างหลัง ผมชอบเบื้องหลังมากกว่า

มีคำถามอะไรที่พี่ไม่ได้ถามแล้วทอยอยากจะบอกบ้างไหม
พี่เป็นคำถามปลายเปิดซึ่ง พี่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทอยอยากจะพูด อืม
หรือว่าอาจจะมีอะไรสื่อสารกับแฟนหรือว่าอาจอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่เข้าใจเรา
ในรูปแบบหนึ่งนะในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ

ถ้ามีก็คือผมก็ คิดว่า โลกใบนี้มันมีคน
มันเต็มไปด้วยมนุษย์เต็มไปด้วยคนอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่แปลกเลยที่แบบ เราจะมองคนคนหนึ่งเป็นยังไง
แต่มันก็เป็นปัญหาของคุณ คุณจะชอบ หรือจะไม่ชอบ

ปัญหาของผมคือ ผมจะต้องหาตังค์มาเติมเกมแค่นั้นเอง
ขอให้มีตังค์เติมเกมตลอดชีวิตนะ ใช่ใช่
หลังจากนี้และตลอดไปยินดีที่ได้คุยกัน ขอบคุณ